ผมมีเรื่องความเชื่อมาฝากคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งข่าวแล้วกัน

วันศุกร์ทั้งทีด้วยนะครับ
เอาไปที่วัดสว่างอารมณ์กันก่อนนะครับ
ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชม
มีชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไปจากทั่วทุกสารทิศนี่

จกออกมาก็ได้เลขออกมาแบบนี้นะฮะ

เขาก็เดินทางไปทำบุญปิดทองฝั่งลูกนิมิตรก่อน
ทำบุญไหว้พงไหว้พระกันไปนะฮะ

บางคนก็ขอเรื่องงานบางคนก็ขอตัวเลขกลับไป

เพราะว่าก็เป็นช่วงอย่างที่บอกก็โค้งสุดท้ายพอดี

ขอพระเงินพระทองตาทองนิ้วลาย

ตะเคียนสมัยมห้าเต็มไปหมดเลย
แล้วแต่ใครจะศรัทธาตรงไหนอย่างไร
ก็ไปจุดตามที่ตัวเองต้องการนะฮะ

ถือเป็นเทพเจ้าที่คนไทยให้ความนับถือ
เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ

ความร่ำรวยยอมรับกันในหมุน

จะสำเร็จกันทุกประการ
ทำให้บรรดานักเสียงโชคแห่กันไปกราบไห้
ขอพรขอเขย่าขอพงขอพรจากพ่อปู่ยี่กงพ่อ

ท่านให้อะไรนะฮะก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ซื้อลูกปิงปองไว้ที่บ้านซื้อคล่องมาขยับก็คุณ

ก็ไม่รู้ไงก็ถ้าคุณเป็นคนดีตั้งจิตอธิษฐานดี
เผื่อแผ่กุศลเผื่อคนอื่นเรื่องดีมันก็คงเข้ามาหาในชีวิตบ้างหรือเปล่า

ไปต่อกันที่สุพรรณบุรีนะไปที่วัดอุทุมพนารามหรือวัดไผ่แขกนะครับ
นักเสียงโชคก็เดินทางไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะฮะแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนสบายทิพย์
แม่ตะเคียนทองอายุกว่าสามร้อยปีนะฮะนักเสี่ยงโชคต่างนำพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนทองคำเปลวไปกราบไหว้ขอพร
นี่ตืดตืด สามตัวอย่างที่เห็นตรงๆเราไม่บอกแล้วเพราะคุณผู้ชมเห็นแล้ว นี่ไงนี่ไง
วันนี้ก็มาขอพรพ่อขุนช้างอีกคือการขอพรพ่อขุนช้างเนี่ยต้องไปกระซิบข้างหูเขานะ
สามตัวก็เอาไปเสี่ยงโชคกันไปเธอก็ได้เลขแล้วก็โชว์ให้เราดูเมื่อกี้แหละ
นะฮะตื๊ดสามตัวนี่บางคนก็กระซิบแบบเรื่องเรื่องอย่างอื่นอะ
ไม่ใช่เรื่องเลขอย่างเดียวหรอกนะครับชาวบ้านที่มาก็ไม่พลาดอีกเหมือนกันไปส่องน้ำตาเทียนที่อ่างน้ำมนต์นะ
หน้าพ่อขุนช้างพร้อมกับถ่ายรูปเอาไปเพ่งกันต่อที่บ้านด้วยบางคนก็มองไม่เห็น
เอาไปให้เพื่อนช่วยดูให้ลูกหลานช่วยดูก็ว่ากันไปญาติพี่น้องช่วยกันวิเคราะห์
ส่วนใหญ่เขาก็เห็นกันมา ดิฉันเนี่ยลุ้นทุกครั้งเลยนะเวลามีข่าวที่ให้ส่องน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ในอ่างน้ำมนต์
ไม่ได้ลุ้นว่าจะเห็นเลขอะไรนะลุ้นว่าดิฉันจะเห็นเป็นอะไร แล้วคุณเห็นไหมครับ
ฉันไม่เคยดิฉันเห็นพญานาคมุมขวาล่าง เฮ้ยอันนั้นก็ advance ยิ่งกว่า ก็มันเป็นคือดิฉันเห็นเป็นรูปแบบ
ข้างล่างก็มีขีดนะเออแล้วแต่จินตนาการครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นะใช้วิจารณญาณแล้วพรุ่งนี้บ่ายสองโมงมาลุ้นกันกับการถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่ง